หน่อยก็แล้วกันครับพาไปดูเรื่องราวดีๆกันหน่อย
ปั๊มน้ำมันแห่งนี้เพิ่งจะเปิดใหม่
ให้บริการวันแรกก็ต้องมีโปรโมชั่นเนาะดึงลูกค้าใช่ไหมครับ

ผมเองเนี่ยอยากจะสตาร์ทรถแล้วขับไปที่ปั๊มแห่งนี้มากเลย

เขาบอกว่าเติม สองร้อย แถมฟรีให้อีก
ร้อย เฮ้ย จริงเหรอ?

เพราะเดี๋ยวต้องเฮ้ยยาวๆเพราะจะลดราคาให้อีกลิตรละหนึ่งบาท
เฮ้ย เออ เห็นไหมบอกแล้วเก็บไว้เอาไว้
เดี๋ยวก่อนลดแถมสองร้อยไม่พอแล้วลดอีกลิตรละหนึ่งบาท
ใช่ครับแต่สำหรับรถสี่ล้อแล้วก็รถ สองล้อนะครับเออ ๆๆ
เปิดให้บริการวันแรกเขาจะมีโปรโมชั่นแบบนี้สองวัน
อ้าว ไปดูช่วงวินาทีมงคลหน่อยนิมนต์พระมาครับ โอ้โฮ
หลวงพี่ครับช่วยเจิมให้หน่อยครับบริเวณตู้จ่ายน้ำมัน
ยกมือไหว้สาธุสาธุถือเลิกดีเลขเก้า ค่ะ
โมงเช้าที่ผ่านมาครับนี่คือปั๊มน้ำมันสาขาบึงโขงหลงนะครับ
อยู่ริมถนนสายบึงโขงหลงโศกก่ามครับ

โปรโมชั่นจัดเต็มให้ สอง วันครับ
เปิดปั๊มใหม่ถ้าลูกค้าไปเติม สองร้อย แถมฟรีให้อีก สองร้อย

แล้วลดราคาอีกลิตรละหนึ่งบาท

แต่สำหรับรถสี่ล้อและสองล้อนะครับ
คุณแอนเจ้าของปั๊มบอกว่าโปรโมชั่นแบบนี้ก็เห็นใจคนใช้รถใช้ถนนนะ
ช่วงนี้น้ำมันมันแพงก็เป็นไปเหมือนกับตลาดโลกนั่นแหละที่ราคามัน มีการเหวี่ยงแรงแล้วก็อยู่ในช่วงของขาขึ้นอาจจะมีย่อลงมาบ้างนะฮะ เขากำหนดโปรโมชั่นนี้เฉพาะช่วงเวลา ค่ะ
เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็น อ้าววันนี้หมดเวลาซะแล้ว อืม
ต้องรอพรุ่งนี้แหละมั้งฮะเพราะเขามีโปรโมชั่นสองวันนะ
ก็เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระเห็นไหมลูกค้ายิ้มเลย
ลูกค้ายิ้มแล้วนอกจากนี้มัสคอตของปั๊มนี่คือรู้งานมาก

ลูกค้ามาทั้งทีขอบคุณน้ำใจของลูกค้า
โอ้น่ารัก
ถึงขั้นไหว้จนโก่งก้นเลยครับน่ารัก ดีครับ ค่ะ
ท่านบอกว่าในรอบแปดสิบปีตั้งแต่ลืมตาเกิดมา
คุณลุงบอกเลยนี่ครั้งแรกนะเนี่ย

ขอบคุณมากที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันในยามทุกยามยาก
น้ำใจยิ่งให้ก็ยิ่งได้ครับ
ทีมงานอยู่ตรงนี้ก่อนนะที่ฉันเห็นบนรถกระบะของลุง
เป็นหมายเลขหนึ่งดิฉันเดาเอาแบบนี้ว่านี่คือการแจกคิว

โอ้ย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้จบไทยรัฐนิวโชว์

เอาอย่างนี้เรื่องดีๆแบบนี้เดี๋ยวฉันย้ำอีกทีแล้วกัน
อยู่บนถนนสายบึงโขงหลงนะคะอะที่จังหวัดบึงกาฬ
ครับใครอยู่แถวนั้นก็ไปได้เลยจ้านะคะ
ก็ถือว่าช่วยเราได้อีกทาง ใช่ครับ